เมื่อกลางดึกที่ผ่านมามีผู้ชายวัยยี่สิบห้าคนนึง
ถูกยิงตายถูกยิงคาขนำใกล้ใกล้บ้านเลยนะคะ
ตอนที่กำลังนั่งเหมือนแบบรับมีดอยู่
ว่าสาเหตุอาจจะเป็นความขัดแย้งส่วนตัวหรือไม่ก็เป็นเรื่องชู้สาว
เดี๋ยวเรามาดูความเคลื่อนไหวเหตุการณ์นี้นะคะ
ว่าเกิดอะไรขึ้นกับชายวัยยี่สิบห้าคนนี้
ตำรวจภูทรนาบอนค่ะพร้อมแพทย์และเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ตรวจสอบเหตุมีคนถูกยิงเสียชีวิตคาขนำ
ที่หมู่เก้าตำบลแก้วแสนอำเภอนาบอนจังหวัดนครศรีธรรมราช
จุดที่พบศพเนี่ยนะคะเป็นขนำห่างจากบ้านไปประมาณห้าเมตร
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายชินวัฒน์สิทธิดำรงหรือในแมวอายุ
สภาพศพคือถูกยิงด้วยปืนลูกซอง
กระสุนเข้าที่ไทยทอยใกล้กกหูซ้ายสองรูนะคะ
แล้วก็ทะลุหูขวาไปรูหนึ่งฝังในที่หูขวาอีกรูหนึ่ง
ผู้ตายเนี่ยค่ะใส่กางเกงบ็อกเซอร์ไม่ใส่เสื้อนอนหงายจมกองเลือดอยู่
มีหมอนรองกระสุนปืนลูกซองตกในที่เกิดเหตุด้วยนะคะ
ทั้งหมดนี้ตำรวจก็เก็บไว้เพื่อเป็นหลักฐานในการประกอบสำนวนคดี
ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปด้วยค่ะไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะ
ก็เป็นบ้านไม้เป็นแบบครึ่งปูนครึ่งไม้แบบนี้ค่ะ
ติดถนนเส้นทางหลักของถนนสายเอเชีย
เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสอบสวนจากกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช
ชุดสืบสวนสอบสวนสพนาบอนก็มาตรวจสอบมาเก็บหลักฐานเพิ่มนะคะ
แล้วก็ตรวจหาเขม่าวดินปืนดูทิศทางของวิถีกระสุนของคนร้ายด้วยค่ะ
คือจุดที่นายชินวัฒน์ถูกยิงเนี่ยอยู่บนศาลาด้านข้างตัวบ้านห่างจากบ้านแค่ห้าเมตรนะคะคุณผู้ชม
แล้วญาติก็ทำความสะอาดคราบเลือดไปแล้วอะนะแต่ก็ยังมีแนวกั้นของตำรวจไม่ให้เข้าไปในจุดเกิดเหตุนะคะ
จากการสังเกตเนี่ยเห็นว่าแผ่นกระเบื้องที่ปูผนังด้านข้างสาราแผ่นหนึ่ง
มีรอยเหมือนกับเศษกระสุนปืนนะคะ อยู่สามจุดด้วยกัน ค่ะ
คือเหมือนกับกระสุนมันทะลุแผ่นกระเบื้องไปเลยนะ
ในมุมเดียวกับที่ผู้เสียชีวิตนั่งรับมีดอยู่นะคะก็มีร่องรอยรูกระสุนปืนอันเนี้ย
ก็คือตรงนี้แหละที่อธิบายอย่างละเอียดก็เพราะว่ามันสามารถระบุถึงวิถีกระสุนได้
แล้วพบว่าใกล้กับสาราที่เกิดเหตุมีต้นขนุนแล้วก็ถัดจากด้านหลังต้นขนุนมีแท้งเป็นแท้งน้ำอะค่ะสีฟ้าขนาดใหญ่
ต้นขนุนกับแท้งน้ำอยู่ในแนวทะแยงกับสาลาและจุดที่ถูกยิง
นี่นะคะก็จะเป็นทิศทางกระสุนลักษณะประมาณแบบนี้
ถัดจากสวนยางพาราเป็นซอยเข้าชุมชนเป็นบ้านของเพื่อนบ้านแล้วก็ญาติพี่น้องอยู่แถวๆนั้นน่ะห่างกันสักสามร้อยเมตรได้
อยู่ใกล้กับสาราเมตรหนึ่งตรงนั้นมันมีเขม่าวดินปืนอยู่
ก็เลยคาดว่าคนร้ายจ่อยิงในระยะเผาขน
จากมุมของต้นขนุนนะคะ
คาดว่าอาจจะหลบอยู่ที่แท้งน้ำสีฟ้า
ด้านข้างสาลาแล้วก็ลงมือก่อเหตุ
เพราะว่าต้นขนุนแทงน้ำมันอยู่เป็นแนวทะแยง
จุดที่เป็นสาราจุดที่ผู้ตายเขาถูกยิง
จากการสังเกตพื้นที่รอบบ้านนะคะ
ถ้ายืนหน้าบ้านนะคะมองเข้าไปในบ้านนะคะ
ฝั่งขวามือจะเป็นสวนยางพาราหกไร่
ส่วนหลังบ้านก็เป็นสวนยางพาราอีกเจ็ดไร่
ที่ดินและบ้านเนี่ยค่ะอยู่บนพื้นที่สองไร่
คือที่ดินเขาเยอะนะคะรวมแล้วเนี่ย
แล้วก็มีสวนยางพาราห่างจากบ้านของผู้เสียชีวิตไปอีกห้าร้อยเมตรประมาณเก้าไร่
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับคุณลุงของผู้เสียชีวิต
คุณลุงดำรงเกียรติอายุสี่สิบแปดคุณลุงบอกว่า
ตาของผู้เสียชีวิตเห็นหลานโดนยิงนะเห็นกับตาเลย
แล้วก็วิ่งผ่านสวนยางพาราไปตามเพื่อนบ้านให้มาช่วย
คือเห็นสภาพหลานแล้วสลดใจมากเชื่อว่าคนร้ายเนี่ย
ก่อเหตุยิงแบบโอ้โหเผาขนเลยอะ
ปมสาเหตุก็ไม่มั่นใจว่าเป็นเรื่องชู้สาวหรือเปล่า
ตำรวจก็เอาโทรศัพท์มือถือไปตรวจสอบนะคะ
แต่เท่าที่ผ่านมาผู้ตายก็ไม่เคยมีความขัดแย้งอะไรกับใคร
นิสัยใจคอก็เป็นคนนิสัยดี
พูดน้อยพูดเพราะไม่มีปัญหากับใครในชุมชนเลย
ช่วงโควิดด้วยก็ไม่ได้ออกไปไหนด้วย
เห็นแต่เข้าไปในสวนเพื่อกรีดยางเท่านั้นเอง
ผมดูตามสถานการณ์แล้วคือเข้าใจว่าโจรน่าจะมาแอบอยู่
แต่แล้วพอได้จังหวะก็เดินเข้ามาเรื่อย
จนมาถึงต้นขนุนข้างสารา
เสร็จแล้วก็ทำการยิงณตรงนั้น
เพราะว่า ขม่าวปืนอยู่ที่บันไดบันไดไก่ที่ว่าตื้นก้นไอ้ขนุนนะครับ
เสร็จแล้วก็ที่ที่รอยที่รอยกระสุนที่ข้างสาราก็มีคราบเขม่าติดอยู่
แสดงว่าเขาน่าจะยิงระยะเผาขน
เพราะว่าควันกระเมาติดอยู่ที่ สาราด้วย
ผู้ตายเองไปหาเพื่อนข้างนอกก็ไม่มี
เพื่อนมาหาเขาที่บ้าน ก็ไม่มีนะครับ
เล่าอีกว่าการตายของหลานชายในวัยยี่สิบ
เพราะตายในวัยเดียวกันกับแม่ของผู้เสียชีวิต
และตายจากการถูกฆ่าเหมือนกัน

เมื่อยี่สิบปีก่อนนะคะคุณผู้ชม
นางสุวิมลมหาศุกร์แม่ของผู้เสียชีวิต
ถูกสามีใหม่กระหน่ำแทงจนเสียชีวิตคาสวนยางพาราหลังบ้าน ค่ะ ในวัย ยี่สิบ
จับคนร้ายยังไม่ได้เลยนะคะจนคดีมันหมดอายุความไป
แล้วเนี่ยค่ะ ลูกชายก็ถูกยิงตายในวัยยี่สิบห้าเหมือนกันอายุเดียวกัน
ใกล้สวนยางพาราเหมือนกันใกล้กับจุดที่แม่ถูกฆ่าตายด้วยนะคะ
ใกล้กับจุดที่แม่ถูกฆ่าตายมายี่สิบปีก่อน
คนในครอบครัวก็เลยมองว่าโอ้โหอะไรมันจะบังเอิญขนาดนั้น
คนในครอบครัวทุกคนก็เลยรู้สึกมันเจ็บช้ำมากนะคะ
ก็กลัวว่าเหตุการณ์นี้จะจับคนก่อเหตุไม่ได้อีก
มีพ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยงของคนที่ตายนะฮะ
เขาก็มาขอคือเหมือนจะอยู่กันไม่ได้นะเขาก็กลับมาขอคืนดี
เขาก็เลยแทงแม่เขาเสียชีวิต

ถูกต้องแม่เขาตอนนั้นก็อายุยี่สิบห้าปีเหมือนกัน
แล้วพอถึงตอนนี้พอลูกชายเขาอายุยี่สิบห้าปีเหมือนกัน

มันโดนเหมือน ลักษณะอย่างนี้ครับ
แต่ที่เจ็บช้ำมากก็คือ

เวลานานมากถึงยี่สิบปีจนขาดอายุความ
ไม่สามารถที่จับคนร้ายได้ทั้งที่ว่ารู้เขาเชื่ออะไร
ส่วนคุณตาของผู้เสียชีวิตค่ะ

คุณตาบอกว่าที่บ้านเนี่ยก็อยู่กันสามคน
ก็คือคุณตานางจำนงอายุเจ็ดสิบ
ภรรยาก็คือเป็นยายของผู้เสียชีวิตนะคะ
แล้วก็เนี่ยนายชินวัฒน์เนี่ย
ตอนเกิดเหตุดูทีวีอยู่ในบ้านค่ะ
ชินวัฒน์หลานชายก็นั่งรับมีดกรีดยางอยู่ที่สารา
แล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นนัดหนึ่ง

ก่อนเกิดเหตุ ตาบอกว่าไม่เห็นคนนอกเดินเข้ามาเลยนะคะ

ไม่เห็นรถจักรยานยนต์ไม่เห็นรถยนต์
เห็นอะไรที่มันแปลกหรือคนแปลกหน้าผ่านมาเลย

ช่วงที่ตาเดินออกไปดูหลานชายที่สาราค่ะ
ไม่เห็นว่าคนร้ายวิ่งหลบหนีไปทางไหนด้วยซ้ำ
คือมันมืดมากฝนตกด้วย
ก็เลยคาดว่าคนร้ายอาจจะหลบไปทางสวนยางพาราที่อยู่ข้างบ้าน
คุณตาบอกว่ารักหลานชายคนนี้มากนะคะเป็นหลานคนเดียว
ก็จะคอยดูแลตากับยายนี่แหละ
เมื่อปีก่อนตาเนี่ยยกที่ดินให้สิบห้าไร่
คือให้เป็นชื่อของนายชินวัฒน์ผู้ตายคนเดียวเลยนะคะ

ส่วนอีกเก้าไร่ก็เตรียมจะโอนให้เพิ่มเหมือนกัน
จะให้หลานเนี่ยเก็บไว้เป็นที่ดินทำกินหาเงินมาเลี้ยงดูแลตายาย
หลานชายถูกยิงเหมือนหลานพูดเป็นลางด้วย
บอกตาถ้าไม่มีแมวอยู่ดูแลนายชินวัฒน์ชื่อเล่นชื่อแมวนะ
ถ้าไม่มีแมวอยู่ดูแลตากับยายจะเดือดร้อนจะอยู่กันยังไง
ตาก็ถามไปว่าอ้าวจะไม่อยู่ดูแลแล้วจะไปไหนล่ะ
หลานก็บอกว่าไม่ไปไหนหรอกกลัวโควิดเหมือนพูดแซวเล่นกันแบบนี้
แต่ตาบอกว่ามันฟังดูเหมือนเป็นลางยังไงก็ไม่รู้
ตาบอกว่าเสียใจมากนะคะรับไม่ได้ที่หลานชายถูกฆ่าตายใกล้บ้านแบบนี้
มีก็ดีมากับ คือ
อ๊อรักจุดนี่ดายกล้าต้องกินก้าวดีวันนี้เด็ดดักหวาน
รักมาเพราะว่าร่านใจคนเดียวให้มันเลี้ยงดูผม
นี่คนนี้คนนู้น นะครับ ครับ อืมอืม ให้ให้ทำกินเลี้ยงดูตายาย

ในห้องนอนด้านล่างของบ้านนะคะ คุณยายของผู้ตายเขาก็นอนอยู่บนเตียงนอน
นี่นะคะ ตอนที่ทีมข่าวของเราไปทำข่าวบอกหูยเห็นภาพแบบนี้
สงสารคุณยายคือคุณยายเศร้า เสียใจที่หลานถูกฆ่าตายแล้วนอนอยู่แบบเนี้ย
ยายก็พูดทั้งน้ำตาว่าเสียใจมากรับไม่ได้ที่หลานถูกยิงตาย
อยากให้ตำรวจจับคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้ให้เร็วที่สุด
ทีมข่าวเราก็พยายามไปสอบถามครอบครัวของนายชินวัฒน์นะคะว่า
เขามีเรื่องราวบาดหมางหรือว่าไปมีปัญหาไปมีประเด็นอะไรกับใครหรือเปล่า
ทีนี้นายชินวัฒน์เนี่ยแม่เขาเนี่ยเป็นน้องคนสุดท้อง
มีพี่ชายสี่คนก็คือเขามีลุงสี่คน
เราได้คุยกับลุงคนรองนะคะคนที่สองคือนายราเชนมหาศุกร์ค่ะ
เล่าบอกว่าจริงเมื่อวานก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ชินวัฒน์หรือว่าแมวเนี่ยมาช่วยลุงต่อเติมบ้าน
ห่างจากจุดเกิดเหตุแค่เจ็ดร้อยเมตรเอง
ก็ทำงานราบรื่นดีนะระหว่างก่อสร้าง
ไม่ได้มีปากเสียงขัดแย้งทะเลาะอะไรกับใคร
ที่ผ่านมาลุงก็ไม่เคยเห็นแมวไปมีปัญหากับใครเลย

ทีนี้เราไปได้ข้อมูลมานะคะว่า
จริงแล้วในแมวเนี่ยเคยมีปัญหาทะเลาะ

ชื่อว่านายนัทธวุฒิมหาศุกร์

ข้อมูลนี้เราได้มาจากลูกพี่ลูกน้องของนายแมวนี่แหละค่ะ
เขาบอกว่าเขาเสียใจแล้วก็หดหูใจมาก
เพราะว่าในแมวเป็นคนนิสัยดี
อาจจะมีคนอาจจะเป็นคนพูดจาตรงไปตรงมา
แล้วก็ไม่ยอมคนบ้างแต่เป็นคนดีจริง

ส่วนปัญหาเนี่ยไม่รู้จริง
แต่ว่าถ้าเอาในครอบครัวนะ
แมวเนี่ยเคยทะเลาะกันกับลุงคนโตเมื่อปีที่แล้วค่ะ

แต่ว่าลุงคนโตเนี่ยบุกมาถึงบ้านของนายแมวเลยนะ
มาต่อว่าด่าทอแล้วก็พูดประโยคนึงบอกว่า
เดี๋ยวมึงต้องตายเหมือนแม่มึงค่ะ
แมวได้ยินแบบนั้นก็โกรธไม่พอใจ
ชกต่อยลุงไปหลายครั้งจนต้องนำลุงส่งโรงพยาบาล
แล้วก็เลยกลายเป็นเหมือนปมขัดแย้งระหว่างลุงกับหลานคู่นี้มาตลอด
ซึ่งนิสัยใจคอของนายนัทธวุฒิที่เป็นลุงคนโตเนี่ย
ค่อนข้างโมโหร้ายอารมณ์รุนแรง

เพราะว่าลุงคนนี้มีอาการป่วยทางจิตตั้งแต่เกิด
ต้องพบกับจิตแพทย์แล้วก็กินยาเสมอนะคะ
เมื่อสองเดือนที่แล้วเนี่ยเพิ่งออกจากโรงพยาบาล
ที่ไปรักษาอาการป่วยเป็นเวลานานกว่าหนึ่งเดือน

ก็จะชอบมาพูดขู่ทำร้ายลูกหลานโดยเฉพาะกับในแมวนี่แหละ
ซึ่งบ้านของลุงคนนี้อยู่ห่างจากบ้านในแมวแค่สามร้อยเมตร
ดี เดี๋ยวเขาชอบพูดอะไรตรงไปตรงมา
เพื่อนมาเรื่องมันก็ไม่ยอม อะไรประมาณนั้น อืมอืม ก็คือไม่ยอมใคร ครับครั้งที่ว่า
ชกต่อยกับ ลุงสุขิต

ไฟ นี่ใช้แต่คำพูด
แมวเนี่ยอยู่กับทางครอบครัวฝั่งแม่ก็จริง

เราก็ได้คุยกับพ่อของนายแมวนะคะพ่อผู้ตาย
นายอภิรมสิทธิดำรงค่ะพ่อบอกโอ้โหพ่อพ่อทำใจไม่ได้
ไม่กล้าแม้แต่จะมาดูศพลูกเพราะรับไม่ได้จริง
ปมเหตุเนี่ยไม่รู้เลยเพราะว่าอย่างที่บอกว่า
ก็แทบไม่ได้เจอลูกเลยก็เลิกรากันไป ค่ะ
กว่าปีแล้วลูกก็ไม่ได้ค่อยเล่าปัญหาอะไรให้ฟัง
แต่เสียใจมากไม่คิดเลยว่าลูกจะมาถูกยิงตายด้วยวัยเพียงแค่นี้
ตั้งใจว่าจะไปไหว้ศพลูกอีกครั้งวันชาปนกิจ
แล้วก็อยากฝากตำรวจให้เร่งจับตัวคนร้าย
และให้ความเป็นธรรมกับลูกชายเขาด้วย
ไม่อยากให้ตายฟรีเหมือนแม่ เสียใจ ทำไมไม่นาย มันก็ไม่รู้ก็นี่ว่าลุงป้านะก็เลี้ยงกันเหมือนเพื่อน
ทีมข่าวของเราได้คุยกับคุณลุงของผู้เสียชีวิตนะคะ
บ้านเนี่ยอยู่หลังสวนยางพารา
คุณลุงคนนี้ก็บอกว่าตอนที่เกิดเหตุเขากำลังเตรียมจะนอนอยู่ในบ้าน
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นนัดหนึ่งเขาก็ตกใจ

แต่ไม่เห็นว่ามีใครวิ่งผ่านสวนยางพาราออกมาเลย
ไม่ได้ยินเสียงรถของคนร้ายด้วยซ้ำ
แต่หลังจากสิ้นสุดเสียงปืนไปได้แป๊บหนึ่ง
ในเล็กพ่อค่ะก็คือคุณตาของผู้เสียชีวิตอะนะ
ก็วิ่งจากจุดที่เกิดเหตุแล้วก็ไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน
รับว่าเคยมีปัญหาขัดแย้งกันกับตัวผู้ตายจริง
ลุงคนนี้ที่คนในครอบครัวให้ข้อมูลว่าผู้ตายมีปัญหาขัดแย้งกับลุงอะ
ลุงคนนี้บอกว่าก็เป็นปัญหาแบบเป็นปีแล้วปีที่แล้ว
ขัดแย้งกันเรื่องคำพูดแล้วก็มีปากเสียงกัน
ปมเหตุที่เถียงกันเนี่ยก็เพราะว่าคุณลุงไปต่อว่าผู้ตายว่า
ดื่มน้ำกระท่อมเถอะแต่ผู้ตายไม่ฟังก็เลยทะเลาะกัน
ยืนยันว่าไม่มีการขู่ทำร้ายไม่เคยสาบแช่ง
แล้วเหตุการณ์มันก็นานแล้วเป็นปีแล้วไม่ได้ติดใจอะไรเลย
ไม่ใช่มูลเหตุที่จะมาฆ่าหลานแน่นอน
ไม่เคยเจอเจอแบบนี้ อย่างหนึ่งหลานชายคนนี้ผมรักแล้วก็ผมห่วงมากเลย แต่มา เขาก็มาประสบอุบัติเหตุแบบนี้ผมเสียใจสุดๆเลย

คือคุณลุงไปต่อว่าเขา ไปต่อยว่าคือไป
อย่ากินอย่าอย่ากินเข้าไปมันอันตรายมันไม่ดี
คนอื่นก็มองกันมาเพื่อทำลายผม

ส่วนชาวบ้านที่อยู่ใกล้ใกล้กับสวนยางพาราค่ะ
นางอโนอายุสามสิบแปดบอกว่าก็ได้ยินเสียงปืนนะคะ
พอเสียงปืนเงียบไปเธอได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์
นี่คนนี้บอกได้ยินได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์

ขี่ผ่านหน้าบ้านเธอค่ะไปถนนเส้นหลักสายเอเชียค่ะ
ได้ยินเสียงแค่นี้แหละมารู้อีกทีก็คืออ้าว
แมวหรือนายชินวัฒน์ถูกยิงตาย
เป็นเหมือนรถเข้าออกซอยปกติอยู่แล้ว หลังจากสิ้นสุด สักหน่อยสักหน่อยนึงอะค่ะ อ่าได้ยินมันก็ไม่ได้ยินอะไรมากมายไงเพราะว่ามันติดถนนดำมันเสียงมันดัง สักหน่อย ตอนนั้นคือหลังจากที่เสียงปืนตั้งประมาณแป๊บเดียว ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ ก็ไม่นานเท่าไหร่จ้ะ ใช่เพราะปกติซอยนี้หัวค่ำก็รถก็วิ่งตลอดอย่างนี้ไง
เขาก็มาร้านค้ากันอย่างเงี้ยร้านค้าลุงอะ
เขาก็ปิดค่อนข้างจะสักสองทุ่มอะไรอย่างนี้

คิดว่าเออเขามาซื้อของอะไรอย่างนี้ไง
ก็มีเอกใจนะแต่ว่าลง

คิดไม่ถึงว่าใครจะทำน้อง
เพราะพื้นฐานแล้วเขาก็ไม่ได้เป็นคนเกเรไง เรื่องนี้นะคะก็ต้องถามทางตำรวจว่าเรื่องทางคดีเป็นยังไงบ้างนะคะผู้กำกับสภ.นาบอนบอกว่า ขอตั้งปมประเด็นเอาไว้เนี่ยสามเรื่องนะหนึ่งคือเรื่องมรดกที่ดิน สองเรื่องชู้สาวสามอาจจะเป็นความขัดแย้งส่วนตัวที นี้ก็ต้องหาสาเหตุนะคะแล้วก็หาตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดี ค่ะอ่า ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีเบาะแสอะไรมากนะเท่าที่เราให้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไป

ทางครอบครัวจะไปรับศพพรุ่งนี้เก้าโมงเช้า

แล้วก็ผ่าเอาหัวกระสุนออกด้วย
ถึงจะนำศพมาประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านที่หลังเกิดเหตุนั่นแหละค่ะ เรื่องเมื่อสักครู่นี้ต้องฝากตำรวจตาม